เกิดเหตุการณ์แกะที่ออสเตรเลียหายไป
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเจอตัวแล้วนะคะ
ที่ว่านั่นก็คือเจ้าเชียล่านั่นเอง
หายไปหกปีไปดูกันหน่อยว่าสภาพเป็นยังไง
ขนยาวขนาดไหนหนักเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันหน่อย โอ้โห
อยากรู้ว่าเขา คนเยอะมาก หนาเชียว
ไม่โดนตัดเลยไง ไม่ได้โดนตัดเลย
แล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดก็ได้ตัดแล้วนะ
น้ำหนักเท่าไหร่ไหมคะถ้าตัดออกมา ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
โอ้โหน้ำหนักของขนเหรอ จริงๆแบกไป ของขนคุณ

ไม่งั้นมันจะหนักมากแล้วเขาเองจะลำบาก

ใช่เลยอย่างที่คุณอรัชบรบอกไปนะคะว่า
ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองโฮบาร์ตเนี่ยนะคะ
พบเจ้าเชื้อล่าบริเวณถนนสายหนึ่งเมื่อวานนี้
เขาบอกว่าคนที่หนักแบบนี้ทำให้เจ้าเชื้อล่า

เพราะว่าขนที่หนักเกินไปของเจ้าเชียล่าเอง
หลังจากที่ไม่ถูกตัดมานานกว่า หก ปีแล้ว

โถหลงป่าเหรอลูก เออหก

น้ำหนักของขนแกะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
คุณว่าเยอะไหม เยอะแต่ก็ยังน้อยกว่าสถิติของเจ้าคริสซึ่งเป็น เยอะสิคุณ
แกะอีกตัวในออสเตรเลียที่ทำไว้โดย
ขนของเจ้าคริสต์ถูกตัดออกมาน้ำหนักรวม สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม

จำได้ว่าตอนนั้นนี่ขนแบบแทบจะมองไม่เห็นหน้าแล้วอะคุณ
คือสงสัยตัวนั้นอาจจะมีพัฒนาการขนที่ดี

พบเจ้าคริสเนี่ยก็คือช่วงกันยายนปีที่แล้ว

น้ำหนักของเจ้าคริสต์ของขนเจ้าคริสต์รวม สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
ซึ่งหนักกว่าเจ้าเชียล่าประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมเลย

แม่หลงป่ามาซะนานนะ